มาดูการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของหญิงสาวคนหนึ่ง
ซึ่งความจริงแล้วคุณสุภาพสตรีทั้งหลายก็ต้อง ลองคิดไว้ในใจด้วยนะ

ขึ้นแท็กซี่แล้วมันโรคจิต
มันช่วยตัวเองสำเร็จความไข้ตัวเอง

เพราะถ้าผู้หญิงเขาเด็กผู้หญิงเขาขึ้นมาเนี่ย
มันมันจะเขาจะรู้สึกยังไงพี่รู้ป่ะ

ได้ลงคลิปนี้เอาไว้แล้วก็ระบุข้อความนะครับ
สรุปแล้วก็คือขอเตือนภัยสาว

ผู้ประสบเหตุเนี่ยบอกว่าขึ้นเมื่อวานตอนเย็นนะ
เรียกแท็กซี่จำทะเบียนได้นะ
ททหารสฤษีหกศูนย์สามสองนะครับ

จนแบบแน่ใจตอนไปแถวพญาไทยแล้วรถเลี้ยวขึ้นทางด่วน

ทำแน่แต่ขึ้นทางด่วนแล้วไง
มีการเปิดกระปุกน้ำหอมซึ่งเธอก็ไม่รู้ว่ามันกลิ่นอะไรมันฉุนมาก
ก็พยายามไปเปิดกระจกเปิดไม่ได้อีกนะติดล็อก
ก็เลยต้องออกอุบายว่าขอสูบบุหรี่หน่อย
กะว่าถ้ามันยอมเปิดกระจกให้เจอตำรวจจะได้ขอความช่วยเหลือถ้าเจอบนทางด่วนนะครับ
เสร็จก็ใจดีสู้เสืออยู่บนทางด่วนพยายามถ่ายใช้แฟลตเปิดแฟลตถ่ายเลยนะ
เพื่อกดดันให้คนขับเนี่ยรู้ว่าถูกถ่ายอยู่นะ ปรากฏว่าโชเฟอร์จากขับช้าเหยียบร้อยยี่สิบเลย
เธอก็เลยเห็นท่าไม่ดี จากถ่ายคลิปเปลี่ยนเป็นไลฟ์เฟซบุ๊กเลยดีกว่า
เผื่อจะมีคนรู้และคนช่วย ลงทางด่วนสุขาพิบาลห้านะขอลงจากรถลงได้เธอบอกโอ้
ก็เลยเอามาเตือนภัยกันว่าระวังนะเหตุการณ์แบบนี้นะครับ